ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่บริเวณฝ่ายน้ำล้นลำห้วยบังพวน
ตำบลหนองหัวคูอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ
มีผู้ไปพบคนถูกฆ่าตายนะฮะช่วงสายเมื่อวานนี้
ตำรวจไปตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ตายชื่อว่านายคณาชัยเครือพิลาอายุสามสิบแปดปีนะครับ
สภาพคือถูกยิงด้วยปืนแก๊ปเข้าที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ถูกฟันที่บริเวณหน้าผากที่กกหูซ้ายแล้วก็ที่ศีรษะแล้วก็ที่ข้างหลังด้วยนะครับ
จากการสืบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายมีปากเสียงทะเลาะวิวาส
กับนายสุนทรบุตรดา บุตรดา บุตรดานอกนะครับ อายุสามสิบเก้าปีที่เป็นเพื่อนของผู้ตายนะฮะ
ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้นะครับอยู่ที่กระท่อมที่นานะฮะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นายสุนทรสารภาพว่าใช้มีดฟันนายคณาชัยจริงแต่ว่าไม่ได้ยิง
บอกว่าเขามีอาชีพขับรถไถในไร่อ้อยเป็นโสดอยู่
แต่ว่าชอบเสพยาบ้าเสพวันละห้าเม็ด
สั่งซื้อยาบ้าจากนายคณาชัยราคาเม็ดละหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยสั่งไป ห้าพันบาทนะครับผ่านมาหนึ่งเดือนผู้ตายยังไม่เอายาบ้ามาให้นะ
ราคาหนึ่งร้อยเนี่ยสั่งไปห้าพันบาทเดือนนึงแล้วยังไม่เอามาให้
อ้างว่ายาบ้ายังส่งมาไม่ถึงพอไปทวงเงินคืนไม่ยอมคืนให้
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายโทรศัพท์มานัดให้ไปพบที่ฝ่ายน้ำล้น
นายสุนทรบอกว่าพอไปถึงพบว่าผู้ตายกับกลุ่มวัยรุ่นอีกห้าหกคนอยู่ด้วยกัน
ก็เลยเข้าไปทวงเงินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาสต่อสู้กัน
ผู้ตายใช้ปืนแก๊ปส่วนเขาใช้มีดทั้งสองฝ่ายไม่มีใครได้รับอันตราย
แล้วก็แยกย้ายกันไปอันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
คือสู้กันเสร็จก็แยกย้ายกันไปแต่ระหว่างที่เขาขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านจู่
ผู้ตายกลับถือปืนแก๊ปวิ่งมาหามาทุบที่ศีรษะเขาหลายครั้ง
ก็เลยยื้อแย่งปืนกันเขาจับปากกระบอกปืนหันไปทางผู้ตาย
แล้วปืนลั่นก็เลยถูกไปหนึ่งนัด ก่อนที่เขาจะใช้มีดกระหน่ำฟันไปอีกหลายครั้ง
ซึ่งเขาก็ทาง เขาก็พยายามวิ่งหนีนะ ก็มีการวิ่งตามไปนะครับ ฟันซ้ำกันอีก
ก่อนที่ตำรวจจะมาจับกลุ่มตัว
ของกลางก็คือมีดนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกอดุลขวัญมั่น
ผู้กำกับการสพบ้านเทื่อมบอกว่าผู้ตายกับผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นผู้ที่ซื้อขายยาบ้ากันมานานแล้ว ผู้ตายไม่มีงานทำ
ลักลอบขายยาบ้าในพื้นที่อำเภอบ้านผือ ก็จะใช้วิธีโกงลูกค้าก็คือสั่งยาบ้า
แล้วก็ไม่เอายาไปส่ง หรือว่าถ้าสั่งร้อยหนึ่ง
ก็ใส่ยาบ้าไปในแพ็คที่เอาไปให้เนี่ยแค่แปดสิบเมตร
ที่เหลือผสมก้อนหินไปให้ ใช่เนี่ยส่วนตัวผู้ต้องหาเนี่ย
อันนี้คือไม่ได้เลยสั่งไปห้าพันบาทแต่ไม่ได้เลย
ก็เลยเกิดการโกรธแค้นก่อเหตุฆ่ากันตายนะฮะ
ก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะครับดำเนินคดีกันต่อไป
แน่นอนก็ต้องขยายผลไปที่ขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ด้วยนะคะ